พูดถึงสวนสาธารณะหลายคนก็นึกถึงกิจกรรมต่างนะคะ
ไปวิ่งเดินออกกำลังกายเดินเล่นกับครอบครัวบ้างอะไรบ้าง
แต่ไม่ใช่กิจกรรมที่วัยรุ่นหนุ่มสาวคู่นี้ทำกัน
มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้ดูคลิปก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ

ที่ต้องเซ็นเซอร์เพราะว่าพฤติกรรมเนี่ยลักษณะมันมันมันออกอากาศไม่ได้อะคุณผู้ชม
เป็นนุ่มสาวที่เขาบอกว่าฝ่ายชายเป็นฝรั่งฝ่ายหญิงน่าจะเป็นคนไทยหน้าตาดีด้วย
แต่ทั้งสองคนน่าจะอายุไม่เกินยี่สิบห้าปี
ที่ต้องเซ็นเซอร์เพราะว่า ผู้หญิงนั่งอยู่บนตัวผู้ชาย นะ
แล้วผู้ชายคุยกันคุยกันนั่งคุยกัน
ฟังประโยคนี้ก่อนไหมผู้ชายควักอวัยวะเพศออกมา

กลางวันแสกสวนรถไฟหรือว่าสวนวชิระเบญจทัศน์ย่านจตุจักรใกล้ๆไทยรัฐทีวีเรานี่แหละ
คุณกับดิฉันยังเคยไปปั่นจักรยานไปวิ่งกันอยู่เลย
นี่ค่ะกลางวันแสกแบบนี้เลยนะคะ

เพราะว่ารักษณะเป็นการใช้โทรศัพท์มือถือถ่าย
ไปเจอผู้หญิงผู้หญิงเป็นคนถ่ายนะ
เขาบอกว่าคลิปนี้ถ่ายได้สิบสามกุมภาพันธ์ตอนสี่โมงเย็น
กับสามีเนี่ยพาลูกไปออกกำลังกายที่สวนรถไฟ
แล้วก็ไปนั่งพักผ่อนใต้ต้นไม้ในสวนหันไปปุ๊บอื้อหือ
ทำอะไรกันคะเนี่ยเขาบอกว่าตอนแรกก็นั่งอยู่ดีดี
ก็จูจีธรรมดาสักพักฝ่ายหญิงคือนั่งหันหน้าเข้าหากัน
แต่ว่าขึ้นคร่อมผู้ชาย อืม ฝ่ายชายเอามืออ้อมมาข้างหลัง
ฝ่ายหญิงทำอะไรไม่รู้แหละแต่ฝ่ายชายเนี่ยควักของของตัวเองออกมาจากกางเกงเลย
แล้วก็เหมือนแบบดันตัวเข้าหากันอะแต่ก็ไม่รู้แล้วนะว่าแบบยังไงคือเธอก็เธอถ่ายเท่าที่เห็น
แต่ก็อย่างที่บอกออกอากาศไม่ได้นะคะเธอบอกว่าฝ่ายชายหันมาเห็นเธอด้วยนะตอนเธอถ่ายคลิปอะ
แต่ทั้งคู่ก็ไม่หยุดพฤติกรรมลองฟังเสียงเธอดูนะคะ หนุ่มสาวคู่หนึ่งเขาก็เหมือนกำลังสวีทกันอย่างนี้แล้วเราก็เฮ้ยมันก็ผิดสังเกตเนาะเออก็ได้มีการแบบว่า ผู้หญิงผู้หญิงเขาเหมือนมีการขึ้นผู้ชาย ขึ้นขึ้นคล่อมค่ะก็มันไม่ควรอะพี่มันก็ ขึ้นอะไรครับ
เป็นเรื่องปกติที่ไม่ปกติอ่าอ่าฮะมันก็ไม่ควรทำที่สาธารณะใช่ไหมคะก็เข้าใจว่าอารมณ์มันเกิดได้ทุกเมื่อแต่ทุกคนก็ต้องแบบเออยับยั้งชั่งใจอะไรอย่างเงี้ย ค่ะตามที่เจ้าของคลิปพูดทุกประเด็นเลยจริงๆนะคะคือ ด้วยประการทั้งปวงไม่ควรและไม่ไม่ควรกระทำจริง